คุณผู้ชมคะใกล้แล้วค่ะฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด
คุณนี่คอฟุตบอลใช่ไหม สี่ปีมีหน ใช่ครั้งนี้ที่รัสเซีย ใช่ เดือนเดียวอีกเดือนเดียวสี่ปีมีหน
แล้วทุกรอบเนี่ยทุกฟุตบอลโลกที่เวียนบรรจบมาในสี่ปีเนี่ย
ผมก็ต้องไปซื้อปรายศนียบัตรมาเพื่อเอามาเขียนว่าทีมไหนจะได้แชมป์

โอ้โหกี่ครั้งแล้วอะที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐทำแบบนี้ให้คนได้ลุ้นไปด้วย
คือนอกจากจะลุ้นว่าใครเป็นแชมป์ลุ้นเป็นเศรษฐีกับเราด้วย
วันนี้เราเพิ่งแถลงข่าวไปเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะก็ได้ร่วมกับบริษัทพันธมิตรที่เขาเป็นสปอนเซอร์ใจดี
เขาร่วมสนับสนุนกับเราสิบสองบริษัทนะคะ
เราก็มีโครงการทายผลแชมป์ฟุตบอลโลก สองพัน
คุณสารวุฒิวัชรพลบรรณาธิการบริหารหนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะ
ได้เป็นผู้แถลงข่าวนะคะร่วมกับ สิบสอง สปอนเซอร์ยักษ์ใหญ่ของเมืองไทย ครับ
เรามีโครงการทายผลแชมป์ฟุตบอลโลก สองพัน
ครั้งนี้แข่งขันกันที่ประเทศรัสเซีย
รัสเซียเป็นเจ้าภาพก็คือเริ่ม สิบสี่ มิถุนายน
ไปจนถึงสิบห้ากรกฎาคมนี้ค่ะ

คืออยากจะให้เชียร์กีฬาเชียร์ฟุตบอล
ให้คนสนใจฟุตบอลมากยิ่งขึ้น
อกจากจะลุ้นว่าใครจะเป็นแชมป์
บอกรางวัลเลยว่าคุณภาคภูมิค่ะ
ปีนี้นะ ใช่ดิฉันไปทำงานแถลงข่าวไปเป็นพิธีกรมา สามสิบสองล้านบาทอะ บ้าไม่ใช่สิเขาก็แบ่ง คือ เป็นยังไงรางวัล ให้คนเดียวเลยเหรอ
แบ่งกันใช่ไหมใช่เขาแบ่งแบบนี้ค่ะคือเขาจะมีส่งทางปรายศ

ไลน์ก็ได้แต่ที่ต้องขอบคุณก่อนเลยก็คือสปอนเซอร์
บริษัทนะคะน่ารักมากใจดีมาก

บริษัทกราฟเอเนอร์จี้เดเวลลอปเมนต์จำกัดมหาชน
บริษัทเจมส์แกลลอรี่กรุ๊ปจำกัด
บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
บริษัทช้างอินเตอร์เนชนัลค่ะ
บริษัทตรีเพชรอีซูซูเซลล์จำกัด

ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน
บริษัทปตทจำกัดมหาชน
รวมไปถึงบริษัทปรายศนีย์ไทยค่ะ
ก็ต้องขอบคุณทั้ง สิบสอง พันธมิตรที่ร่วมกับไทยรัฐกรุ๊ปนะครับ
ทำให้ท่านเชียร์ฟุตบอลโลกโดยไม่ต้องไปเล่นการพนัน

อันนี้คือถูกต้องตามกฎหมายสบายใจเลยนะครับ
แถมรางวัลใหญ่ด้วยเดี๋ยวรางวัลเดี๋ยวคุณเขมสอนจะบอก
แต่ดูช่องทางก่อนที่ท่านจะร่วม
ทายผลแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด มี สอง ช่องทางนะครับ
ทางที่หนึ่งก็คือผ่านปรายศนียบัตรของปรายศนีย์ไทยนะครับ
ท่านก็ร่วมทายผลด้วยการเขียนผลคำทายผลของท่านให้ชัดเจน
ทีมไหนจะเป็นทีมที่ได้แชมป์ทีมชนะเลิศ
เขียนลงบนปรายศนียบัตรของบริษัทปรายศนีย์ไทยนะครับ
ฉบับต่อ๑คำทายเขียนชื่อนามสกุลที่อยู่ให้ชัดเจน
แล้วก็ส่งปรายศนีย์มาตามที่อยู่ที่ท่านเห็นอยู่บนหน้าจอนี้นะฮะ

ถนนวิภาวดีรังสิตแขวงจอมพลเขตจตุจักรกรุงเทพ
หมดเขตส่งคำทาย สิบสี่ กรกฎาคม สองพัน
ยึดตราปั๊มปรายศนียบัตรของปรายศนีย์เขาในเวลา สิบแปด นาฬิกา
วันนั้นเนี่ยจะเป็นวันที่รู้แล้วว่าคู่ชิงคือใคร
เพราะคู่ชิงเขาจะชิงสิบห้ากรกฎาคม
ถ้าท่านมีร้อยใบท่านต้องเลือกแล้วว่าห้าสิบใบเนี่ย

หรือท่านจะร้อยใบเชียร์ทีมนี้ไปเลยก็ได้นะครับ

เป็นสำคัญเลยในการทายผลมาร่วมสนุกนะฮะ
คือคนหนึ่งก็ส่งมาได้ไม่จำกัดจำนวน

ไปที่ปรายศนีย์ใกล้บ้านท่านเลยแล้วบอกว่าขอปรายศนียบัตรที่จะส่งมาที่ไทยรัฐเนี่ย

รางวัลเนี่ยแบ่งเป็นสองส่วนนะคะในส่วนของส่งไปรษณีย์เนี่ยรวมแล้วสามสิบล้าน
ในส่วนของการทายผลผ่านทางเว็บไซต์หรือว่าออนไลน์สองล้าน
ก็เลยรวมแล้วทั้งหมดเป็นสามสิบสองล้าน
ในส่วนของรางวัลจากการส่งปรายศนียบัตรมาทายผลแชมป์ฟุตบอลโลกเนี่ยนะคะ
รางวัลที่หนึ่งรางวัลเดียวแต่มากถึงสิบล้านบาท
อยากได้รางวัลนี้ที่สุดเลย ใช่เงินสดสิบล้านบาท ไม่ไม่อนุญาตรู้รู้ อันนี้รู้ เงินสดเหรอ เข็มมาสอนไม่รู้เหรอพนักงานของไทยรัฐเนี่ย นี่อย่าว่าแต่เราเลย ญาติญาติพี่น้องยังไม่ได้เลย

รางวัลรางวัลละ หนึ่ง ล้านบาทนะคะ

รางวัลที่สาม ร้อยรางวัลนะคะ รางวัลละ หนึ่งแสนบาทค่ะ โอ้
คุณผู้ชมถามมาเยอะว่าแบบนี้มันส่งออนไลน์

แบบไฮเทคก็ต้องออนไลน์
ออนไลน์ก็ได้นะคะก็คือผ่านทางเว็บไซต์

ในส่วนของเว็บไซต์เนี่ยหนึ่งคนหนึ่งสิทธิ์ค่ะ

ใช่หนึ่งคนหนึ่งสิทธิ์
หมดเขตส่งคำทายผล สิบสี่ กรกฎาคม สองพัน
ทุ่มห้าสิบเก้านาที

รางวัลเงินสดห้าแสนบาท

รางวัลเงินสดห้าหมื่นบาท

รางวัลเงินสดหนึ่งหมื่นบาทค่ะ

รวมแล้ว สามสิบสอง ล้านบาทค่ะ
อ่าก็เดี๋ยวใกล้ใกล้วันค่อยมาคุยเรื่องนี้กันอีกทีหนึ่ง
แต่ผมก็ได้ปรายศนียบัตรจากปรายศนีย์ไทยมาเรียบร้อยแล้ว

มันใหญ่ไป มันตัวอย่างนะ
เนี่ยจะมาปรึกษาคุณเข็มมาสอนเนี่ย หาที่ส่งไม่ได้

ถ้าคุณส่งมาอย่างนี้นะยังไงดิฉันก็ไม่ให้รางวัลคุณ

เดี๋ยวปรายศนีย์ไทยเขาจะมีให้อย่างนี้นะครับ
ท่านก็กรอกไปแชมป์คือแล้วก็เขียนชื่อที่อยู่ของท่าน

แล้วก็มาลุ้นกันว่าใครจะเป็นแชมป์แล้วก็ฟุตบอลโลกครั้งนี้เนี่ย

ใช่ได้ดูช่วงทุ่มนึงดึกสุดก็น่าจะสักตีหนึ่งได้คู่ดึก
แต่ดูไทยรัฐนิวโชว์ก่อนก็ได้
นะคะเวลาจะไปชนกันหรือเปล่าไม่รู้เลย
ก็ดูเราแล้วก็อีกจอหนึ่งก็ดูฟุตบอลโลก

ตาซ้ายก็ดูไทยรัฐนิวโชว์ตาขวาก็ดูฟุตบอลโลกไป
ใจคุณผู้ชมไม่ต้องตาเหลดู